คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าตั้งแต่ช่วงค่ำ
ก็จะมีฝนตกโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่ว่าพุทธศาสนิกชนยังคงร่วมพิธีอัญเชิญพระธรรมเจดี
และร่วมเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชา
ที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
ติดตามการรายงานจากคุณสุภานี คชพันธ์สมโพธผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
หลังจากที่ได้ประกอบพิธีถวายพระธรรมเจดี
และเจริญพระพุทธมณฑลพระธรรมเจดี

ขณะนี้ก็มีการเคลื่อนขบวนมาถึงบริเวณทางขึ้นบรมบรรพฤษแล้วนะคะ
ซึ่งก็มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเข้าร่วมพิธีนี้ค่ะ
หลังจากที่พระพรหมสิตเจ้าอาวาสวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
ได้นำพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชน
ประกอบพิธีอันเชิญพระธรรมเจดีเข้าสู่พระอุโบสถ
ผู้แทนคณะบุคคลถวายเครื่องสักการะผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
นำคำกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ
ต่อด้วยทำพิธีมอบพระธรรมเจดีย์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระธรรมเจดีย์เรียบร้อยแล้ว
ก็ได้เคลื่อนขบวนพระธรรมเจดีจากพระอุโบสถออกมาประดิษฐานบนบุษบกเสลี่ยงคานหาม
เคลื่อนออกจากลานโพขึ้นไปบนภูเขาทองและประดิษฐานถาวรไว้ให้ชาวพุทธได้สักการะบูชาค่ะ
ซึ่งพุทธศาสนิกชนที่เข้าร่วมงานก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดพระพุทธศาสนาในวันวิสาขบูชา
และได้ร่วมพิธีอันเชิญพระธรรมเจดี
ส่วนคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ผู้แทนพุทธศาสนิกชนเปิดเผยว่า
ซึ่งได้รับมอบพระธรรมเจดีที่เป็นส่วนหนึ่งของพระไตปิดก
ให้ประดิษฐานที่วัดภูเขาทอง
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะ
และน้อมรำลึกถึงคำสอนที่แท้จริงของพระพุทธองค์
เราได้รับเกียรติได้รับความไว้วางใจจากประเทศนอร์เวย์เนี่ย
เขาจะมอบชิ้นส่วนของพระไตรบิดกโบราณเก่าแก่ที่สุดเนี่ย

ที่จะ ได้ นำอัญเชิญขึ้นสู่ยอดบรมบรรพตเนี่ยนะคะ
เพื่อที่จะ ให้พุทธศาสนิกชนได้ได้มาสักการะ
แล้วก็น้อมระลึกถึงคำสอนของพระพุทธองค์
นะคะ ก็รู้สึกภูมิใจครับ
ที่ไม่ได้มาเพิ่งมาครั้งแรกครับวันนี้
สบายใจดีค่ะ
ธิษฐานครอบครัวค่ะให้อยู่เย็นเป็นสุข
ให้ชีวิตประสบความสำเร็จ

วัดสะเกดราชวรมหาวิหารหรือวัดภูเขาทองนั้น

เกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา

อย่างในปีนี้ก็มีการจัดพิธีเนื่อง
วันวิสาขบูชาตลอดทั้งวัน
จนถึงขณะนี้แม้จะมีฝนตกโปรยลงมา
พุทธศาสนิกชนก็ยังคงร่วมพิธีอันเชิญพระธรรมเจดี
ไตปิดกโบราณที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองพัน ปี
ขึ้นสู่บรมบรรพฤษวัดภูเขาทอง
หลังจากที่ถูกค้นพบที่หุบเขาบามียันประเทศอัฟกานิสถาน
แล้วอันเชิญมาประดิษฐานยังท้องสนามหลวง
เพื่อประกอบพิธีสาธยายพระไตปิดก
รวมถึงให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะ

เทียนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
เนื่องในวันวิสาขบูชาด้วยค่ะ

รากฐานแห่งหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
เปรียบเสมือนตัวแทนของพระพุทธเจ้า
ที่เมื่อได้อันเชิญพระธรรมเจดีมาปฏิสถาน
ที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหารแห่งนี้แล้ว
ก็ยิ่งจะทำให้ชาวพุทธได้ใกล้ชิดหลักธรรมคำสอน

รายงานจากวัดสะเกดราชวรมหาวิหารค่ะ
ขอบคุณคุณสุภานีและทีมข่าวด้วยนะคะ